ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับผลงานทีมไทยชุดใหญ่แพ้
เมื่อวานเนี่ยคว้าแชมป์ดูไบครับครับ
เป็นโทรเมนต์ที่ประเทศสหรัฐอรับอิมิเรตนะครับ

โอกาสของเรามีโอกาสคว้าแชมป์เยอะกว่านะครับ
แล้วพวกเราก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ

เคลียร์ไม่ขาดนะครับแนวรับของสิงคโปร์
เข้าทางของชินพัฒน์ลีออกกองหลังยิงเข้าไปครับ
และในช่วงครึ่งหลังครับสิงคโปร์มีโอกาสตีเสมอหลายครั้ง
แต่สุดท้ายเป็นไทยที่เฉียบคมกว่า
ชวัดวีรชาตินะครับ ยิงให้ไทยปิดเกมชนะสอง
คว้าแชมป์ไปครองจากการลงสนามสี่นัดมีเก้าคะแนน

แต่ว่าแพ้จีนไปศูนย์ต่อหนึ่งทำให้จีนนั้นเบียดขึ้นมาคว้ารองแชมป์เฉยเลยครับ
นักเตะชุดนี้ก็จะเดินทางนะครับ
ถึงท่ากัศยานสุวรรณภูมิเวลาสามทุ่มห้านาที
เป้าหมายของชุดนี้ อยู่ที่สิบสามก็คือรอบสุดท้าย
ชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบแปด ซึ่งไทยรัฐจะถ่ายทอดสดในรอบคัดเลือก
แล้วก็การไปแชมป์สี่เกมนะครับจะใช้รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งมีเด็กหลายคนอยู่ในข่ายชุดนี้อยู่แล้วที่มาเลเซียกลางปีนี้ก็เชียร์กันได้ครับ